อันนี้เป็นวินาทีระทึกค่ะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์คือตรงส่วนของหลังคา
อยู่อยู่ก็พังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาแล้วยังดีคือเพื่อนบ้านเขาเห็น

ผ่านมาช่วงหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มคนก็พักผ่อนอยู่ในบ้านด้วยอะค่ะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นภายในซอย
จากนั้นเสียงดังสนั่นเลยค่ะแล้วกันศาสตร์หน้าบ้านก็พังถล่มลงมาแบบนี้
โชคดีที่คนในบ้านเนี่ยรอดมาได้บุดหวิด บ้านนี้นะคะก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้ว
สภาพก็เลยค่อนข้างเก่าแล้วก็ซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้งด้วยค่ะ

ก็จะมีลมมาก่อนนะครับแล้วก็ฝนตก ครับ แล้วก็ฝนตกแล้วก็
พอฝนหยุดตกเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเสียงดังโป๊เป๊ะโป๊เป๊ะนะครับ
แล้วก็คนตรงข้ามข้างบ้านเขาเขาก็มองเห็นเขาบอกให้วิ่งออกมาให้เด็กมันลงไป
เพราะเด็กมันอยู่หน้าบ้านครับอ่าในผมอยู่ในบ้านแล้วก็บอกให้ออกประตูหลังไปเลย
เพราะมันเริ่มจะพังลงมาด้านหน้ามันถล่มลงมานะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะ นายเสน่ห์วงปูนอายุ ห้าสิบ ปี
เป็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์ค่ะบอกว่า
เขาได้ยินเสียงดังมาจากตัวอาคารแล้วเศษหลังคาเนี่ย
คือเริ่มร่วงลงมาจำนวนมากก็เลยตะโกนบอกให้คนที่อาศัยในบ้านเนี่ย
วิ่งหนีออกมาก่อนที่ชายคาหน้าบ้านจะถล่มค่ะ
หลังเกิดเหตุทางเทศบาลเมืองสัตหีบส่งเจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
เตรียมให้การช่วยเหลือในการนำสิ่งปลูกสร้างที่ถล่มออกจากที่เกิดเหตุนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ให้เจ้าของบ้านหรือว่าบุคคลภายนอกเข้าไปในตัวอาคาร
เพราะว่ากลัวถล่มซ้ำต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่สำรวจตัวโครงสร้างก่อนว่ามันซุดตัวไหม
สามารถรองรับน้ำหนักได้หรือเปล่าเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอาคารเก่า
นอกจากนี้กิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบและเทศบาลเมืองสัตหีบยังมอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือในเบื้องต้นให้ด้วยค่ะ
อืมนะคะนี่เห็นเจ้าของบ้านหลังที่อยู่ในที่เกิดเหตุเขาบอกว่า
สร้างมาตั้งแต่ปีสามเจ็ด อันนี้หก ห้านี่เกือบสามสิบปีนะยี่สิบแปดปีแล้วนะ ใช่ปีสามเจ็ด อ๋อ
โอ้นะมันก็คงซุดโทรมไปตามการเวลาเอาละค่ะก็อย่าไปเข้าใกล้นะคะ